คือเมื่อวานนำเสนอไปแล้วนะคะก็มีบางช็อตบางช่วงบางตอน

ก็คือแบบว่าถ้าเขาตายจริงหนูก็ไปเผาผีเออแรงมากจริงค่ะเมื่อวาน
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะเอมมี่ก็ร้องไห้เลย
มีบางช่วงบางตอนที่มันคับแค้นใจมากนะคะ

รวมไปถึงเรื่องอัปเดตคดีด้วยนะคะ

ก็เป็นสองคดีสุดท้ายเงินประกันตัวล้านกว่าบาท
เธอจะไปหามาไหนหามาจากไหนนะคะเอาไปฟังคุณเอมมี่เปิดใจกันเลยค่ะ
หนูไม่ใช่เด็กเพิ่งเกิดใหม่นะพี่หนูหนูกินข้าวหนูไม่ได้กินย่า
เวลาที่ใครสักคนเขาช่วยยูเขาทริปยูดี
อยู่คนทริตเขาดีบ้าง
แล้วตอนที่เขาไปออกรายการเขาเขาก็บิ้วกันใหญ่เลยบิ้วไป
พยายามว่าให้เอมมี่ดูเป็นคนชั่วดูเป็นคนผิด
และหนูมีแชททุกอย่างในสิ่งที่เขาพูดมันตรงกันข้ามหมดเลย
ก็เอมมี่อยากจะบอกพี่ทีนะคะว่าหนูไม่โกรธพี่ทีหรอกค่ะ
พิธีก็ยังคือพิธีตามที่คนอื่นเขาพูด
พิธีอย่าหวังเลยว่ามันจะไปได้ไกลกว่านี้
เพราะเหตุการณ์นี้มันทำให้คนรู้จักพิธีมากขึ้น
แล้วก็ทำให้คนเมตตาเอมมี่มากขึ้น
ต้องขอบพระคุณทุกคนมากที่เข้ามาขอเลขที่บัญชีเอมมี่
แล้วก็ช่วยเอมมี่ประกันตัวในเดือนหน้า
มันสองคดีสุดท้ายเรารวบเป็นสองคดีสุดท้าย
แล้วก็เอมมี่ต้องจ่ายน้องเลขาด้วยเพราะฉะนั้นก็เกือบล้านเหมือนกัน

หน้านี้เอาจริงถ้าย้อนไปตอนคุณทีเดือดร้อน
ตอนแรกคนที่ยื่นมือให้ความช่วยเหลือคือคุณเอมมี่
หลายคนก็เลยมองว่าพอทีเอมมี่เดือดร้อนทำไมทีใจดำจัง
อะไรอย่างนี้นะคะแต่เสียงก็แตกอยู่เหมือนกันนะ
ก็ออกกรรมใครกรรมมันว่ากันไป
นะคะก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ